ไปถามถ่ายเพราะว่าตลอดที่ผ่านมา

พุงไม่ได้วันไหนเจนนี่กินหมูกระทะไม่ได้เลยท้อง

ยังมีเมื่อไหร่เดี๋ยวรีบบอกนะ

เวลาเราเล่นกับหลานคือเจนนี่เป็นคนรักเด็ก
แล้วเจนนี่ก็เล่นกับหลานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มีเองเจนนี่ก็คงแบบ

มันคงเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง

เราก็คงจะมีความสุขที่สุดจริงค่ะ
เบรกละครนี่เบรกเพื่อการมีน้องโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า ใช่ค่ะ

แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ฟ้ากำหนด
แล้วก็ถ้าเขาจะมาเขาก็มา

มันมีคนเมาส์อีกว่างานช่องสามไม่เห็นไปเลยงานบอล

ก็เลยไปถามถ่ายว่าจะบ๊ายบายอีกคนหรือเปล่า

และเงาสองเสร็จไม่รับอีกเลยไปฟังเลยค่ะ

ตอนนี้น่าจะประมาณอีกหนึ่งปี
เพราะเจนนี่เซ็นทีละสองปีอะค่ะ
คือเป็นคนที่เกิดจากช่อง
แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงช่องก็ช่วยอันนี้
แล้วก็เป็นคนที่อุ้มเจนนี่มาตลอด